ล่าสุดมีคำเตือนจากสสสนะครับ
ประชาชนที่ใช้ผักผลไม้ไหว้เจ้าช่วงนี้

เพราะว่าจากการสุ่มตรวจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
พบว่าส้มมีสารตกค้างถึงเก้าชนิดด้วยกันครับ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
หรือสสเตือนระวังสารเคมีตกค้างในผักและผลไม้
ที่ใช้ไหว้เจ้าในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับ
หลังจากการสุ่มตรวจสถานการณ์ผักและผลไม้
ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
จากการที่ไปตรวจสอบตามตลาดค้าส่งของประเทศไทย
พบว่าผลไม้สดที่ตรวจสอบพบ
มีสารตกค้างหลายชนิดนะครับ

แล้วก็มะม่วงกับมะละกอพบหนึ่งชนิดครับ
ขณะที่พริกเองก็เป็นผักที่พบสารพิษตกค้างหลายชนิดมากที่สุด

ส่วนผักสดในช่วงตรุษจีนอย่างคณะนะครับ

โดยเฉพาะส้มถือเป็นผลไม้มงคลที่ได้รับความนิยมในช่วงเทศกาลตรุษจีน
เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มักจะมอบให้กัน
แล้วก็เป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีสารพิษตกค้างมากที่สุดด้วย

ด้วยน้ำที่ไหลผ่านแล้วก็แช่น้ำไว้
ส่วนกรณีที่ผักมงคลจำพวกคณะ
ผักกาดขาวต้องแกะกลีบออกจากต้น
คลี่ใบออกก่อนจะนำไปแช่น้ำ
แล้วก็ทำเช่นเดียวกันกับการล้างผักผลไม้ทั่วไป
ซึ่งก็สามารถลดสารตกค้างได้ร้อยละยี่สิบห้าถึงหกสิบห้านะครับ
ผลไม้จะได้สดแล้วก็ไม่ช้ำเสียหายจากสารเคมีด้วยครับ